เอาไปดูเรื่องของการเมืองในสภากันหน่อยนะคะ
ตำแหน่งประธานนี่เหมือนจะลงตัวแต่ก็ไม่ลงตัวยังไงไม่รู้
แต่ปรากฏคราวนี้เป็นกระแสจากสวบอกว่า
ประธานสวาก็เรื่องหนึ่งแต่นายกระวังนะ
ระวังมันจะพลิกล็อกพลิกชนิดที่ว่าล็อกถล่มแผ่นดินทลาย

ถูกต้องเขาบอกว่าฝั่งที่ดูเหมือนชนะอาจจะแพ้และฝั่งที่ดูเหมือนแพ้อาจจะชนะราบคาบก็ได้

คือวันนี้มีความเคลื่อนไหวของสวต่อสถานการณ์ทางการเมืองนะคะ
เขาจะมีการเปิดประชุมนัดแรกในสามกรกฎาใช่ไหมคะ

ยี่สิบ คนนี่ แล้วส่วนใหญ่เขาไม่เคยเอ่ยชื่อว่าเขาจะโหวตพิธาด้วยนะ อ่า เขาจะบอกว่าโหวตให้กับอะไรนะคนที่พรรคที่มีเสียงข้างมาก ถูกต้อง แล้วถึงแม้

การมีส่วนร่วมทางการเมืองวุฒิสภาเอง

เรื่องทรัพย์สินหนี้สินอยู่เลย
กว่าคนที่บอกจะโหวตให้กับคนที่ได้เสียงข้างมาก

เขาบอกว่าเขาไม่เคยพูดว่าจะโหวตให้พิทายี่สิบเสียงนั้น
หรือใครที่เคยพูดว่าผมจะโหวตให้พิธา
ได้ยินว่าคนที่พูดชื่อก็จะถอยแล้ว

คือถ้าดูจากสัญญาณของอาจารย์เสรีก็คือบอกว่า

คุณวันชัยสอนสิริโพสต์จี๊ดกว่านั้นอีก ฝ่าย สามหนึ่งสอง ชนะเลือกตั้งขาดลอย แต่แพ้คะแนนโหวตอีกฝ่าย หนึ่งแปดแปด แพ้ ว่ายังไง
ตั้งราบคาบแต่ชนะคะแนนโหวตต่างฝ่ายต่างแพ้ต่างฝ่ายต่างชนะ

คือถ้าดูจากตัวเลขสามร้อยสิบสองก็คือคะแนนเสียงของ

เสียงคือว่าที่พักฝ่ายค้านถูกไหม?

ตอนนี้มีคนกำลังจะทำให้ฝ่ายที่ดูว่าแพ้กลับมาชนะแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด

ขอนั่งสมาธินิ่งอยู่วัดไก่เตี้ย

พลิกไปพลิกมาล็อกถล่มแผ่นดินทลายคอยดูเถอะ
โอ้โหเปิดมาขนาดนี้เดี๋ยวการเมืองก็ร้อนเป็นไฟอีกอะ

ถ้าฝั่งหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงณขณะนี้เนี่ย
ในซีกที่ไม่ใช่ซีกของก้าวไกลอะ
ถามว่าเขามีโอกาสชนะการโหวตนายกไหม
เพราะนายกต้องการเสียงสามร้อยเจ็ดสิบหกใช่ไหม
มีสิทธิ์ถ้าสวสองร้อยห้าสิบคนโหวตให้ทางฝั่งเขาทั้งหมดถูกไหม
คือถ้าเอาสามร้อยเจ็ดสิบหกแล้วลบด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเนี่ย
เท่ากับว่าต้องการเสียงสวอีกแค่เท่าไหร่อะ ร้อยแปดสิบแปด
ซึ่งมันมันถึงอะเพราะว่าสวมีสองร้อยห้า

แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแล้วเขาได้ตำแหน่งนายกไปเนี่ย

เพราะจะเป็นรัฐบาลมีแค่๑๘๘เสียง

แล้วไปหาเอาข้างหน้า ให้เกินสองร้อยห้าสิบเหรอ ได้เหรอ

มันก็ได้แต่มันต้องหาอีกเยอะมาก

พอเจอโพสต์นี้ของอาจารย์วัญชัยเข้าไปนะคะคุณเศรษ
ทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อไทย

ผมชอบอักษรสอเสือนะ

ผมชอบสอเสือที่แปลว่าสร้าง
ไม่ชอบสอเสือที่เป็นสอเสี้ยมลองฟังค่ะ

ผมว่าเราพูดกันเรื่องประธานสภาเยอะพอแล้ว
วันนี้วันนี้เนี่ยจุดยืนของผมชัดเจน
นะครับว่าอยากให้มีการเลือกตั้งโดยเร็ว

ปัจจุบันเศรษฐกิจบอบช้ำเยอะมาก
ส่วนซีกทางก้าวไกลเนี่ยความเคลื่อนไหวช่วงนี้สองสามวันนี้จะน้อยหน่อยนะฮะ

หรือแทบไม่มีเลยเพราะเขาไปสัมมนาแบบประชุมลับกันสัมมนาสอสอใหม่สามวัน
คุณพิธาหัวหน้าพักก็ยังรักษาโควิดอยู่

วันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชมครับ
พูดถึงเรื่องการเมืองทั้งการโหวตประธานสภา
หรือการจับคั่วต่างบอกว่าไม่ได้รับการประสานอะไรทั้งสิ้น
เรื่องการโหวต ประธานสภาผู้แทนรัษฎร โดยซีกของทางฝั่งรัฐบาลเดิมเนี่ย
จะเสนอแข่งอะไรยังไงพวกนี้เนี่ย
อย่าเพิ่งคิดกันไปก่อนว่าจะมีการเสนอชื่อแข่งกัน
แล้วไม่ทราบกระแสข่าวที่ว่าพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
หัวหน้าพักพลังประชารัฐแคนดิเดตนายกของพลังประชารัฐ
จะเป็นนายกเพราะบรรดาหัวหน้าพักคั่วรัฐบาลเดิมยังไม่ได้คุยอะไรกันเลย
คาดว่าถ้าจะพบกันก็นู่นแหละเปิดสมัยประชุมสภาที่คาดว่าจะเป็นวันที่สามกรกฎาคมนี้
คุณอนุทินย้ำว่าพักภูมิใจไทยมีมารยาททางการเมือง
ไม่ว่าจะมองว่าเป็นตัวแปรถูกเชิญจากแปดพักร่วมรัฐบาลหรือไม่
ไม่ต้องให้ใครมาจับจ้องตอนนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้น
หัวหน้าพักก้าวไกลก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้พรรคภูมิใจไทยอยู่แล้ว
จ้องทุกปีเลย ไม่ต้องจ้องหรอกพรรคภูมิใจไทยทำตาม มารยาททางการการเมืองตลอด ใช่ไหม ถ้าถ้ามี ล่ะคะ เพราะว่าเพื่อให้ไปเติมเสียงจะได้ไม่ต้องใช้เสียงสว มันจะมีได้ ยังไงในเมื่อ ใน หลังจากการเลือกตั้งใช่ไหมผู้สื่อข่าวก็ไปถามผู้ที่จัดรัฐบาลแกนนำจัดรัฐบาล ใช่ไหมท่าน หัวหน้าพรรคก้าวไกลท่านก็บอกแล้วขณะนี้ท่านไม่มีความ
คุณสุชาติชมกลิ่นสสบัญชีรายชื่อแกนนำพักรวมไทยสร้างชาติ

บอกว่าไม่ขอวิจารณ์เรื่องการแย่งชิงตำแหน่งเก้าอี้กัน
ที่บอกว่าตำแหน่งประธานสภาทางซีกของ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียง
จะเสนอชื่อของคุณสุชาติตันเจริญ

ชิงกับทางฝั่งก้าวไกล แต่คุณสุชาติชมกลิ่นบอกว่า
จะเอาใครมาเป็นประธานสภาต้องมีความเหมาะสม
ต้องเป็นที่ยอมรับของสสห้าร้อยคน
ไม่เกี่ยวกับเรื่องพรรษามากพรรษาน้อย
แต่สสห้าร้อยคนต้องให้การยอมรับ
ส่วนการพยายามพลิกคั่วให้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณได้เป็นนายก
คุณสุชาติมองว่าทุกอย่างเป็นสมการที่สามารถเกิดขึ้นได้หมด
หรือที่ว่ามีสูตรที่สี่อีกหากสองปวางมือทางการเมือง
ทำให้พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติและพักเพื่อไทยและภูมิใจไทย
อาจจะรวมเสียงกันจัดตั้งรัฐบาล
ตรงนี้คุณสุชาติบอกมันแค่กระแสข่าวลือเป็นการจับสูตรมา
ผสมกันเองว่าใครจะรวมเสียงได้มากกว่ากันก็เท่านั้นแต่ถ้า
ถามว่าใครเหมาะเป็นนายกมากกว่ากัน ระหว่างนายพิธาจากก้าว
ไกลกับบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์จากพลังประชารัฐ คุณสุชาติบอก
อันนี้ไม่ต้องคิดเลย ถ้าถามว่าใครเหมาะกว่ากันให้เลือกใครเนี่ย

ตำแหน่งประมุขของฝ่าย นิติบัญญัติเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเพราะ
ผมเองผู้แทนห้าร้อยคน จะเอาใครมาเป็นประมุขในฝ่ายนิติบัญญัติ
ก็ต้อง ต้องเหมาะสมกับพวกผมนะถ้างั้นหน้าตาพวกผมก็ก็จะไปมอง
ประเทศอื่นเขายังไงครับเอาถ้าส่วนตัวผมผมผมอยู่ลุงป้อมมาผม
พรรคพลังประชารัฐมาก่อนเนี่ย อันนี้ส่วนตัวผมนะแล้วผมจะไปโหวตพิธาได้ไงเขาแข่งกับ
เหมือนกับเขาเราจะอยู่กับเขาได้ไงครับ
คุณชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์นะครับอดีต
ประธานสภาผู้แทนรัศดรในสมัยที่แล้วนะฮะนี่ฮะคุณชวนนะครับ
วันนี้มารายงานตัวที่สภานะครับคุณชวนมองว่าเรื่องประธานสภาที่ยังตกลงกันไม่ได้
อาจเพราะปกติแล้วพักเสียงข้างมาก จะได้ตำแหน่งประธานสภาและตำแหน่งนายกนะฮะ
ซึ่งพักเสียงข้างมากจะได้เสียงข้างมากที่เกินกึ่งหนึ่ง
ซึ่งมันจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดพอสมควรแต่ครั้งนี้พักอันดับหนึ่งอันดับสอง
อยู่ร่วมรัฐบาลเดียวกันแล้วเสียงใกล้เคียงกันนะฮะต่างฝ่ายต่างอยากได้ตำแหน่งประธานสภา
ส่วนตามมารยาทเสนอชื่อข้ามฝั่งได้หรือไม่
อย่างเช่นฝั่ง๑๘๘เสียงที่จะเป็นฝ่ายค้านเนี่ย
เสนอชื่อของฝั่งที่เขาเป็นคั่วรัฐบาลแต่คนละพักแข่งกันได้ไหม
คุณชวนบอกมันก็ขึ้นอยู่กับที่ประชุม
เหมือนสมัยที่แล้วเนี่ยประชาธิปัตย์ได้สอสอมากเป็นอันดับสี่
ก็ยังมีการเสนอชื่อคุณชวนเนี่ยให้เป็นประธานสภา
พร้อมกับย้ำว่าตำแหน่งประธานสภาต้องเป็นกลาง

ต้องให้ความร่วมมือทุกฝ่ายในการทำงาน
เหนือสิ่งอื่นใดก็คือการที่จะรักษาระบบ ฝ่ายนิติบัญญัติให้มีความเข้มแข็ง ให้สามารถดำเนินงานไปได้
เพราะฉะนั้นผู้ใดจะมาจะเป็นคนใหม่คนเก่าก็ตามเนี่ยผมว่าทุกฝ่ายก็คงจะให้ความร่วมมือครับ
ท่านผู้ชมครับทีนี้เรื่องของ ว่าที่พักร่วมรัฐบาลแปดพักที่มีก้าวไกลเป็นแกนนำเนี่ยนะครับ
บอกว่าเดิมเนี่ยนัดหมายกันไว้ว่าจะประชุมหารือกันเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้เลื่อนไปเป็นวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับเพื่อรอให้ก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ย
เขาไปหารือกันเองก่อนสองพักในวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายน
เกี่ยวกับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
คือจะเอาให้เสร็จก่อนก่อนเปิดประชุมสภา
จะได้ไม่ต้องไปโหวตแข่งกันหรือว่าฟรีโหวตในวันนั้น

แล้ว ยี่สิบเก้า มิถุนายน แปด พรรคร่วมจะมาหารือกันอีกทีหนึ่ง ค่ะ